ท่านผู้ชมครับหลังจากที่การเมืองไทยค่อนข้างชัดเจนว่าสุดท้ายแล้วเพื่อไทยก็คงจะต้องมีพรรคสองลุงเข้ามา
แล้วก็ไม่พอใจเท่าไหร่นัก นี่คือบรรยากาศที่ที่ทำการพักเพื่อไทยวันนี้นะครับ
ต้องขึ้นป้ายไว้แล้วพื้นที่ส่วนบุคคลห้ามบุกรุก
หากฝ่าฝืนจะดำเนินคดีตามกฎหมาย ค่ะ
เพราะตอนที่กลุ่มทะลุวังมาสองสามรอบเนี่ย อืมสองครั้งเนี่ย
หนักหนาสาหัสเหลือเกิน ส่วนล่าสุดนี่คือภาพณขณะนี้นะฮะ ค่ะ
สิบเก้านาฬิกาที่ผ่านมานี่คือกลุ่มคนเสื้อแดงนะครับ
จัดกิจกรรมจุดไฟเผาเสื้อแดงผ้าพันคออุปกรณ์มือตบตีนตบ
สมัยเคยใช้ตอนชุมนุมของนปชฮะ สิ่งของต่าง
เอามาวางที่พื้นจุดไฟเผาที่หน้าที่ทำการพักเพื่อไทย
บอกว่าต้องการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ต่อการผิดหวัง
ความผิดหวังในการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทย
ที่ไปเอา ขั้วรัฐบาลเดิม ทั้งพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติ
หรืออาจจะมีประชาธิปัตย์ก็แล้วแต่มาเข้าร่วมในการจัดตั้งรัฐบาล
กลุ่มคนเสื้อแดงที่มาในวันนี้บอกว่ายิ่งรักยิ่งเจ็บเหมือนโดนหักหลัง
จากนี้ไปขอแยกทางกับพักเพื่อไทย

เนี่ย รักป้าแค่ไหน
นายกทักษิณ ฉันทำล็อกเก็ตคุณใส่ในคอ
เรารักมากที่สุด เพราะมันมี
เสื้อของแกนนำเป็นลาย
ของแกนนำทุกคนที่อยู่ในนี้ ที่สู้มาด้วยกัน
เราไม่คิดว่าวันนี้เราจะต้องมาทำแบบนี้ แต่เราเหลืออดกับพรรคเพื่อไทยมาก ที่พรรคเพื่อไทยทำแบบนี้

แต่ในมุมของคนเสื้อแดงอีกซีกหนึ่ง
คุณภูมิธรรมเมื่อเช้าให้สัมภาษณ์

ทางอีกฝั่งหนึ่งปลอมตัวมาก็มีนะ

ที่ที่พรรคเพื่อไทยทุกผู้ชมครับมีอีกกลุ่มหนึ่งนะฮะที่มานะครับวันนี้ก็คือแกนนำกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะครับ วันนี้มาจัดกิจกรรม
แคมเปญส่องไฟให้ทางประชาธิปไตย
นี่ฮะเอาไฟฉายเนี่ยมาส่องสว่าง
ที่หน้าที่ทำการพักเพื่อไทย
บอกเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ

ต้องให้ประชาชนช่วยกันส่องไฟฉาย

ที
เราจึงเริ่มตั้งคำถามว่า
อะไรกันที่ทำให้พรรคฝ่ายประชาธิปไตยพรรคเพื่อไทยเนี่ย
เริ่มลืมสิ่งที่เกิดขึ้น
เริ่มลืมสิ่งที่พักพวกนี้ได้กระทำกับประชาชนไว้
ไม่ว่าจะเป็นการสลายการชุมนุมในปี ห้าสาม
ให้ช่วยกันส่องไฟฉาย
หาคำตอบจากพรรคเพื่อไทยและให้ทางกับประชาธิปไตยไทยของเราครับ แต่กิจกรรมวันนี้ก็ผ่านพ้นไปด้วยความเรียบร้อยนะฮะ ก็ใช้เวลากันอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ไม่มีเหตุการณ์ความรุนแรงหรือว่าความวุ่นวายอะไร ค่ะ